ที่จังหวัดอ่างทองโอ้โหไปดูเรื่องราวของคุณครูกันบ้างดีกว่า
เห็นใจเหมือนกันคุณครูนะครับ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
จับภาพคนร้ายไว้ได้เป็นผู้ชายที่ย่องเข้าไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดเอาไว้
ที่บริเวณหน้าอาคารโรงเรียนแล้วหลบหนีไป
โอ้โหชัดเจนขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของคุณครู
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ในพื้นที่จังหวัดอ่างทองนะครับ
เป็นรถของนายพานุวัฒน์ปลั่งกลางอายุยี่สิบสามปี
เป็นครูอัตราจ้างแล้วก็เป็นผู้เสียหายนั่นแหละ
อย่างที่ผมบอกคุณครูนะก็เล่าว่า
ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟร้อยสีดำทะเบียนกไก่ ทะเบียนกทม
๓๓๙๓นะครับมาเข้าเวนนั่นแหละคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ได้จอดเอาไว้ที่หน้าอาคารโรงเรียน
คือเขานะลืมลืมเสียบกุญแจคารถเอาไว้
เนี่ยครับขโมยมันเห็นก็เลยแบบว่ามันสบโอกาสไง
แล้วขโมยไปเมื่อช่วงเวลาสักหนึ่งทุ่ม
คือเขานะมารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่สี่ทุ่มแล้ว
จะไปไปที่รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไม่เห็นแล้วไง
ไม่เจอรถเพราะขโมยมันขโมยไปแล้ว
ก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดตรวจดูก็พบว่า
มันมีชายวัยรุ่นย่องมาขโมยรถไป
ก็นำภาพนั้นแหละไปแจ้งความไว้ที่สภโพทอง

ล่าสุดเจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้ว
ก็คือนายนัทพงศ์แย้มจำนันอายุยี่สิบสามปี
พร้อมกับของกลางก็คือรถมอเตอร์ไซค์ของคุณครูนั่นแหละ

แต่ไม่ได้อยู่ในสภาพเดิมแล้ว

ก็โอ้โหรถมอเตอร์ไซค์ของคุณครู

ใช่ครับคือพวกอุปกรณ์ อุปกรณ์อะไรต่างก็โดนงัดแงะ ขายอะไร
แล้วก็ชำแหละขายแยกชิ้นส่วนไง
แล้วไอ้คนร้ายเนี่ยก็คือนายนัทพงศ์

ไหล่หลังจากนั้นเนี่ยทางตำรวจก็นำตัวผู้ก่อเหตุนะครับ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเพื่อขยายผลเพื่อติดตามเพื่อนร่วม
ขบวนการที่ถูกซัดทอดตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
นะครับน่าเห็นใจเหมือนกันเนาะจับคนร้ายได้แต่รถไม่ได้อะ
รู้จะพูดยังไงเนาะกุญแจก็ลืมเสียบไว้
นั่นไงคือสิ่งหนึ่งที่ต้องฝากเตือนไว้สำหรับใครที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค
กุญแจรถยังไงซะเอาออกเถอะครับ
คาเอาไว้มันง่ายแล้วมันเป็นปัจจัยที่โจรสามารถขโมยได้ง่ายจริง